ท่านผู้ชมครับดูเรื่องของบ้านสี่สาวเทเวศหน่อยนะฮะ
ตอนนี้ก็ปิดตำนานแล้วนะครับบ้านสี่สาวเทเวศ
บ้านพักของพลเอกเปรมตินสุรานนท์ท่านอดีตประธานองคมนตรี
และรัฐบุรุษนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ
บ้านสี่เสาเทเวศที่ปกติแล้วเราจะเห็นข่าวทุกช่วงวันปีใหม่
สงครานนะครับการเข้าไปอวยพรนะครับ
แล้วก็ขอพรจากพลเอกเปรมนะครับหรือว่านักกีฬานักมวยนี่นะฮะ
ที่จะเข้าไปพบป่าเปรมนะครับก่อนไปแข่งขันนะครับ
ตอนนี้นะครับถ้าไปตรงที่บริเวณบ้านสี่เสาเทเวศนะครับ
ซึ่งอยู่ที่เลขที่สองเจ็ดเก้าถนนศรีอยุธยาเขตดุสิตกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีภาพแบบนี้นะฮะคือตอนนี้อยู่ระหว่างการรื้อถอนแล้วนะครับ ค่ะ
ด้านนอกเนี่ยจะมีรั้วสังกษีล้อมรอบอยู่แต่ด้านในจะมีรถแบ็คโฮมีเครื่องจักรเนี่ยเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการรื้อแล้วก็ทุบบ้านพัก ซึ่งเคยเป็นบ้านพักของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ
คุณผู้ชมครับ นี่ฮะบรรยากาศตรงนี้นะครับ
ก็เลยนำมาแจ้งกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางกองทัพบกเนี่ย
มีการส่งมอบคืนพื้นที่นะครับหลังจากที่เสร็จสิ้น

ต้นไม้หรือว่ารั้วด้านหน้ายังอยู่แต่มีสังกษีเนี่ย
มาบังพื้นที่ด้านในที่เขากำลังทำงานกันอยู่
ในการลื้อถอนบ้านพักตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่อยู่ในย่านนี้นะครับย่านเทเวศบ้านสี่เสาเทเวศของ
พลเอกเปรมของป่าเปรมนะฮะเราได้ไปถามได้ไปคุยด้วยนะครับ

เพราะว่าเห็นมานานบ้านหลังนี้นะครับ ค่ะ
และใจหาย ตั้งแต่ไม่มีป๋าอยู่แล้ว
แค่ไฟมืดเราก็ใจหายแล้วค่ะ ก็ยังจะตกใจแล้วป่ะ
ฉันตกใจที่เขามาทุบนะ มาเขาบอกว่าทางการเขาสั่งให้ทุบนะ
เสียดายไหม รู้สึกยังไงบ้างความตี
รู้สึกไงทุกคนหัวใจสลายหมดเลยนะเพราะว่าทั้งนี้ทุกคนรักท่านทุกคนนะคะ